ไปดูบรรยากาศเมื่อคืนนี้เป็นงานไว้อะไรคุณแตงโมคืนที่สอง
แล้วก็มีเพื่อนในวงการบันเทิงรวมทั้งแฟนคลับที่รักคุณแตงโม
เดินทางมาร่วมไว้อะไรกันจำนวนมากทีเดียว
จากที่เห็นในภาพเลยคุณเอสุปชัย
ดาราหลายท่านที่เคยร่วมงานคุณแตงโม
ต้องการจะมาร่วมไว้อะไรคุณเอเขาบอกว่า

ตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็เอาดอกทิลิปไปจัดในงานให้คุณแตงโมเต็มไปหมด

เมื่อวานนี้ครับนะฮะที่คริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพนะครับ

คนที่เคยร่วมงานแฟนคลับต่างก็เดินทางกันไป
อย่างที่เห็นนะฮะอันนี้คุณนุ่นวรนุษย์
มีคุณต้นตรการคุณพิงกี้

ก็เป็นกลุ่มนักแสดงที่เคยร่วมงานแล้วก็เติบโตมาในรุ่นเดียวกับคุณแตงโมเหมือนกัน

นี่แล้วก็จะทยอยเดินทางเข้ามา
เมื่อวานนี้คุณอ้วนก็มีโอกาสได้ไปพูดไว้อะไรบนเวทีด้วย
คุณบีพีรพัฒน์คุณบอยพิษนุคนมดดำนะฮะ
เมื่อวานคุณแจ๊กกะลีนก็ไปรายงานบรรยากาศให้ได้ติดตามกันนะครับ
ซึ่งแน่นอนทุกคนที่ไปก็ต้องอยู่ท่ามกลาง

เดี๋ยวรายละเอียดว่าใครไปบ้างแล้วแต่ละคนเขาพูดถึงคุณแตงโมอย่างไร
เดี๋ยวเราจะทยอยเล่าให้ฟังว่าแต่ละคนเป็นอย่างไรบ้าง
แล้วก็เขาไปร่วมงานและมีบรรยากาศอย่างไร
อย่างคุณมดดำไปก็ร้องไห้ทั้งงานนะครับ
แต่ว่าเราขอพูดถึงเรื่องของทนายคนดังนิดหนึ่งก่อน
ทนายคนดังนะทั้งทนายรัชพลทนายเดชาทนายตั้มหรือว่าทนายสิทธา
แล้วก็รวมทั้งทนายรณรงค์นะฮะ
สี่คนนี่เรียงหน้ากระดานให้สัมภาษณ์สื่อ

แต่ให้ดูบรรยากาศก่อนว่าเมื่อวานมีใครไปบ้างนะครับ
พิธีเมื่อวานนั้นก็เริ่มเหมือนกันตอนสักประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนา
ที คุณแม่พนิดาก็ขึ้นไปกราบนะไปกล่าวชีวประวัติของลูกสาว
ผลงานของคุณแตงโมนะฮะแล้วก็มีการเปิดตัวพี่สาวของคุณแตงโมด้วย
ซึ่งขึ้นมาอ่านประวัติของน้องสาว
คุณผู้ชมหลายท่านไม่ทราบมาก่อนนะครับ
ทีนี้คุณแม่ตอนท้ายคุณแม่ ไปไปพูด ตอนท้ายบนเวที ต่อ มาน้องโมได้เข้าประมูล
คุณแม่บอกว่าคุณแม่ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานนะ

คุณแม่แจ้งบอกว่าเดี๋ยวคุณแม่ต้องขอเลื่อน
งานชาปนกิจของน้องแตงโมที่จะมีขึ้นในวันที่สิบสี่เนี่ย
ออกไปก่อนแบบไม่มีกำหนดขอบคุณค่ะ
แล้วก็มีเสียงปรบมือดังขึ้นทั้งห่อ

เดี๋ยวขอเอาศพไปชนสูตรใหม่อีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่ามีข้อสงสัยหลายอย่าง
โดยเฉพาะบาดแผลเพราะคุณแม่เพิ่งเห็นภาพ
ศพของลูกสาวชัดว่า มันเป็นอย่างไร
แล้วคุณแม่ก็สงสัยเช่นเดียวกัน

แน่นอนคุณผู้ชมครับเรายังคงติดตามกันนะฮะตลอดทั้งรายการของเรา
วันนี้เราจะมีความคืบหน้าในทุกแง่มุมเช่นเดียวกัน
เรื่องของการผ่าพิสูจน์ศพใหม่อีกหนึ่งรอบ
แล้วก็การเปิดใจของหลายท่านที่ไปร่วมงาน
รวมทั้งเราจะเปิดใจปอด้วย
ปคนที่อยู่บนเรือ
คิดเห็นอย่างไรหลังจากที่คุณแม่
ตัดสินใจส่งร่างชนสูตรรอบสอง
เพราะปอเองก็เป็นที่พูดถึงเยอะเพราะว่า
คุณแม่ก็ให้อภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมแต่หลัง จากนี้ไม่รู้จะเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะอะเดี๋ยวติดตามกันเดี๋ยวเราจะทยอยเล่าให้ฟังนะครับคุณผู้ชม อืมค่ะ ใช่ ค่ะ